โอ้โหคู่แรกนี่ดุเดือดเหลือเกินนะพี่ชัยนะ น่าดูครับ
มาฟังผลการให้คะแนนครับกรรมการสุวิทย์กาลีจิตนรงค์ชนะจันทร์
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์มีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงยอดขุนพล สี่สิบเจ็ด และฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่า สี่สิบเก้า ครับทั้งสามเสียงครับ อืมก็
ล้างตาได้สำเร็จนะตอน นี้เจอกันมาสองครั้งใช่ไหม เสมอเป็นหนึ่งหนึ่งแล้ว ครับ ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวมีไฟแตกหักคู่นี้อะส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนี่พร้อมแล้วนะครับ
บนเวทีคู่นี้หมัดแลกเข่าเดือดแน่นอนเชิญติดตามบนเวทีครับ ครับ
ประวัติของมวยคู่ที่สองครับพิชิตชัยปอปฐมชื่ออติคุณแก้วภูลอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบหก แพ้ สิบเก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรมรกตกอดีศรที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น
ชื่อนายธีรศักดิ์ณถลางอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดระนอง
ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเกิกฤทธิ์สอมีสอเพชรสอเพชรบุญมีครับที่เวทีมวยลุมพินีครับ
คู่นี้ สิงห์อีสานกับเสือใต้นะ
ใช่ครับระนองนครราชศรีมาครับ
นครราชศรีมาเจอกับระนองนะครับเมืองฝนแปดแดดสี่

ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนิดนึงฮะ

ร้อยกว่าครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้
เป็นประเภทมวยบู้ทั้งคู่นะพี่ชัยนะ
ใช่ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
ยืนแล้วสูงกว่าเห็นเลยนะครับเห็นเห็นว่าครับ มุมแดงก็ประเภทกำปั้นหนักนะ
อาวุธ รุนแรงครับ ครับ มีลุ้นตลอด หมัดศอกรุนแรง น้ำเงินนี่สูงยาวเข่าแหลมคมนะครับ
น้ำเงินก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชติเลยครับ ที่ร่มเกล้าซอยสิบเก้าทับสองครับ

เดี๋ยวดูครับแม่ต่อยไปต่อยมาจะย่อหน้าหรือตัวเท่ากันหรือเปล่านะครับ

พิชิตชัยกับพึ่งหลวงครับไม่เคยต่อยกันนะครับมวยคู่นี้
มาโชว์ไว้ที่ไทยรัฐนะครับฝ่ายแดงพิชิตชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไว้นะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธครับหมัดศอกรุนแรงเลยครับ ครับ อืมอ้าว

แม่ท่านผู้ชมน่าสนใจยังเกงสีน้ำเงินเลยนะพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นในอนาคตนี่แป๊บๆวันนี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปลายปีนี่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าแน่นอนนะ
เกงสีแดงตัวเล็กกว่านะครับ พิชิตชัยปอปฐมนี่ คุณรู้จักไหมแชมเปี้ยนโลก
พึ่งหลวงสอสิงห์อยู่นะ ชื่อนี้เพราะมาก น่ารักและยิ่งใหญ่มาก เออจะถามพอดีเลย อ่าว่า

พึ่งหลวงสอสิงห์อยู่ก็มีนายกสมาคมกีฬาไทยเนี่ยก็เป็นผู้จัดการหัวหน้านะ ปริยากรปริยากร บุตรสาวโปรโมเตอร์ทรงชัยใน ปริ โอ้
ว่าลายนี้ไม่ใช่นะนี่คือพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นของวิทยาของวิทยา
มวยจากจังหวัดระนองกางเกงสีน้ำเงินนี่มวยจากโคราชนะครับพิชิตชัยปอปฐม
ช่วงได้เปรียบรูปร่าง โครงสร้าง น่ารักเหลือเกินนะ ใหญ่ เลยอะ

ดูซ้ายได้ช่วงโดนอาวุธแล้วจะยุบหรือเปล่าการผ่านมวยนี่เป็นรองนะ
แต่ถ้าไปโดนหมัดของเกงสีแดงนี่หล่น
กลัวหรือเปล่า กลัวรุ่นพี่ไหมกลัวกระดูก
อย่างอย่างฝ่ายฝ่ายน้ำเงินเนี่ยรุ่นน้องก็จริงแต่ว่าการฟิตซ้อมความเป็นอยู่เนี่ยได้เปรียบแน่ตรงนี้ นะดูลูกเสียดสีนะ โดนไปโดนมาต่างฝ่ายต่างโดนเนี่ย จะกลัวหรือเปล่า

ดูนะโอ้โหทำลายจังหวะลูกนี้เห็นไหม อย่าไปบอกว่า จังหวะประสานแข้งทีสองทีนี่รู้
ถีบนี่ไม่สำคัญไม่ได้นะเชอรี่นี่ถีบไอ้วิทยาเล็กไอ้ถีบไอ้เจ้าเพชรพงันน็อกเลยนะ
ถีบนั้นสำคัญสไหนถีบจนน็อก
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็สามารถถีบพนมทวนเล็กนะ

แล้วตีนหลังด้วยนี่ถีบยันเชือกเลยครับ
ถีบถีบถีบเนี่ยใช้ไปไปส้นถีบนี่จุกนะ

ไปบนเวทีนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อน

แล้วก็สัญญารัตนภัยวงศ์
ท่านผู้ชมครับ ไทยรัฐทีวีครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโอ้วางแก้นคอก่อนเลยนะครับ

คร่ำหวอดในวงการในทุกๆสัปดาห์

ชิงแชมป์เส้นแรกของไทยรัฐเลยนะ

ไหนเส้นนี้ อ่าปากกาเหล็กกับช่อฟ้า คู่นี้นี่ต่อยคู่เอกนี่สบายสบายราชดำเนินนี่นะ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยบาทสามร้อยบาทคู่เอกสบายเลยนะอ่า เอามา แม่ อืม สบายเลย จะ ไปที่ค่ายไหนเข็มขัดจะไปทางตอหลักสองหรือว่าจะไปค่ายของบิ๊กตู่
เชื่อถือได้ทั้งคู่ค่ายมวยมาตรฐานทั้งคู่
แต่ค่ายบิ๊กตู่ทอแสงเทียนน้อยนี่ก็มาชกที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปสืบ ทั้งต่อหลักสองทอแสงเทียนน้อยไม่ต้องสืบกัน มาสามตัวยกด้วย

ไม่ดีไม่ส่งออกศึกแน่นอนทั้งคู่

แต่ว่าคู่นี้บนเวทีนี่ครับแข้งขวาเตะ
ยังไม่จะแจ้งนะเจอแข้งซ้าย
เตะซ้ายต่อยซ้ายจับขาจับไม่ทันทำลำบาก

โอ้โหนี่หัวแข้งขวาสูงหมายก้านคอ

นี่หวดเข้าไปไงพิชิตชัยนี่เตะตัวเตี้ยเตะสูงเลยครับ เกือบก้านคอเลยนะครับ เออ
ไปถึงกกหูนะพี่ชัย นั่น เออ โอ้ โหเนี่ย นี่เลือดวางแม่นๆอีกหน่อยเนี่ยหลับ
เป็นกล้านคอเลยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
แรกวางได้สวยเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงิน

ทางพิชิตชัยวางก้านคอเลยแต่ตัวเล็กกว่านะวันนี้เห็นเลย
ต้องบอกอย่างนี้นะถ้าขวาตายซ้ายตกสลบทันทีนะครับ

ไอ้เจ้าพึ่งหลวงไม่ได้นะ ซ้ายอย่าตกนะครับ
เป็นมวยที่สดขึ้นมากำลังห้าวไงพี่ ป่า นี่ โอ้โหซ้าย

น้ำเงินนี่ซ้ายนะพึ่งหลวง

เกี่ยวล่างรุ่นน้องและแข้งซ้ายคอยเตะ

เอาละครับเกมเริ่มสนุกครับมวยใหญ่

กระดูกเป็นรองนะครับน้ำเงินได้รูปร่างได้ช่วงได้ความเป็นอยู่
จับหิ้วเลยจับหิ้วเลยจับเค้นเน้นเลยนะครับ พิชิตชัย
แล้วแค่ยกสองครับยังกดกันไม่ลงครับยังหักกันไม่ลงข้อยังแข็งแรงยังดี
ถ้าเปิดเกมแบบนี้กางเกงสีแดงนี่ต้องตั้งรับให้ดีเลยนะครับเป็นมวยเก่ากว่า
ยุบหรือไม่ครับแข้งซ้ายลำตัว พึ่งหลวงครับในช่วง มวยเก่าเนี่ยเขารอจัง

ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับพึ่งหลวง

การผ่านมวยเป็นรองนะน้ำเงิน

ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงนี่รอแข้งขวาอย่างเดียว

มีหมัดซ้ายคอยสวนตลอดนะครับพึ่งหลวง

มวยอย่างนี้ต้องไปลุ้นกันที่ปลายแล้วครับ
ออกมาแต่ละคู่แต่ละคู่นี่ไม่ทำให้กับท่านผู้ชมผิดหวังครับ
โอ้แล้วขวาแลกซ้ายถ้าออกก่อนต้องแบบนี้

ต้องเบียดต้องสนุกต้องคู่ขี้สูสีครับคุณผู้ชม
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย

ประสบการณ์กระดูกนี่ช่วยไว้เยอะเลยลูกนี้
ขวาแล้วโหนเลยหมดยกสอง

กบวงใน นี่หัวแข้งขวา
เข้าไปเต็มๆเลยฮะครับพึ่งหลวงก็มีเตะ ซ้ายโต้คืน ครับ เออ หนักๆนะเล่นหนักๆนะเจ็บๆเลยนะเออ ครับมวยรุ่นใหญ่นี่อาวุธ รุนแรงครับ ออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่โดนเข้านะครับสะดุ้งเลยนะครับ

คนดูนี่สะใจไปด้วยนะเสียงมันแน่นดีเหลือเกิน นะพี่ชัยนะครับ
โอ้นี่สาวครับเป็นกองเชียร์ของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับ
เดี๋ยวจะชิงแชมป์กับปากกาเหล็กเป็นคู่เอกนำรายการก็รอติดตามนะครับ

ไปบนเวทีครับยกที่สามสถานการณ์ที่เข้มข้นแล้วสองยกเกงสีน้ำเงินนี่
ใช้ความสดเปิดเกมบุกครับแต่ยังสยบความเก่าไม่ได้
เจอพิชิตชัยนี่โต้ด้วยลูกหนักโดยเฉพาะถ้าเผลอนี่ขึ้นก้านคอเลยนะครับ
แข้งขวาต้องเดินให้เร็วครับตีนซ้ายทำงานหรือเปล่ายกสามแล้ว
ต้องขยันครับ ผึ้งหลวง รับแข้งขวามากๆไม่ดีนะอ้าว
จังหวะนิดเดียวเกี่ยวล่าง เสียรูปเสียทรง
เสียคะแนนไหมถามกรรมการ ไม่เจ็บแต่มันเขินไงพี่บ่าว
ยับเดินพึ่งหลวงแข้งซ้ายหลุดจวนล้ม
เตะไม่โอ้เจอหมัดซ้าย เจอแข้งซ้ายยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละตอนนี้ สวยครับลูกนี้ พิชิตชัยแล้วพิชิตชัย
ตีได้ไหม เอาละตอนนี้อยู่ที่ยุบไม่ยุบแล้วครับ หลักเหลี่ยมได้เปรียบอาวุธได้เปรียบ
เกงสีน้ำเงินเห็นแล้วนะครับเดินทะเลอร์ทะล่าสีสัวพระนี่ไม่ได้นะ
โต้ตลอดโต้ตลอดนะครับขยับเกี่ยวล่างตัด เกี่ยวล่างสองทีแล้วครับพิชิตชัย
แข้งซ้ายเตะ จับล็อกในรัดใต้ปี ลงเอวลงเอว ลงตีไม่ได้ ไม่มันยังอีก
มาถึงครึ่งทางนะ ยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัยแข้งซ้ายเตะ
เจอเปี้ยงครับซ้ายบน ล็อกเอวอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ไอ้เจ้าพิชิตชัย
พิชิตชัยถ้าอยู่ในนี่ต้องจับล่างอย่างเดียวครับ
มันฝืนธรรมชาติไปหน่อยแม่ตัวเล็กจะไปจับบนนี่ไม่ได้

เปี้ยงครับซ้ายแล้วฟันด้วยศอก
เอางัดศอกเช่นเดียวกันแข้งซ้ายเตะ
เลยลูกนี้จับในล็อก
เข่าซ้ายทำท่าจะเหี่ยวไปนิดนึงนะพิชิตชัย
พิชิตชัยเห็นยกสี่ยกห้านี่ไม่เห็นลูกระเบิดเลยนะ
แข็งใจนิดนึงครับเป็นมวยรุ่นพี่

ยังอีกไกลหมัดซ้ายศอกซ้าย
เตะขวาเจ้าพึ่งหลวง

ตอนนี้มาถึงตรงนี้รับแข้ง

โดนแข้งขวาเมื่อสักครู่หยุดหรือเปล่า
เตะซ้ายเตะหมัดซ้ายตาม

โอ้โหเต็มหมัดนี้แข้งนี้
โต้คืนพยายามค้ำตีไม่ติดแทงซ้าย
พึ่งหลวงว่ายังไงเอาว่ายังไงพิชิตชัยนิ่ง

ถ้าหมดด้วยกันนี่ลำบากเลยนะพึ่งหลวงนะ

หมดก็หมดนี่เหนื่อยกว่าเลยครับสองแรงบวก
ต้องเดินต่อนะครับพึ่งหลวง ตีนซ้ายว่าไงขยับขยับจะออกซ้ายเดี๋ยวโดนขวาก่อนผิดจังหวะสับศอกสั้น เปี้ยงนี่ศอกซ้ายศอกขวา วงใน
ตีไม่ตีตีไม่ตีตีได้หรือเปล่า
พยายามปั้มมา มา
โกงโกงยัดไส้ยัดไส้แบบนี้
ฝ่ายแดงพี่ชัยนี่เล่นเหลี่ยมนะครับ ครับ

น้ำเงินล้มไปทีแล้ว ครับ เออ

ครับอาวุธนี่แรงทุกเม็ดทุกดอก เลยครับอ่าครับ
หวดเข้าไป ฝ่ายพึ่งหลวงก็มีหวด แข้งซ้ายเข้ามานะครับ อ่า

เยอะ พอเห็นว่าฝ่ายน้ำเงินนี่โดน
มีอาการ เออเอาให้โหลดเตี้ยเท่ากันเลยนะ
ตามต่อยกที่สี่ครับยกที่สี่ครับ

ทะเลาะเลยครับใช้ความสดหมดความเก่าได้หรือเปล่าหากไม่ล้มตัวเองโดนเอง
เลยลูกนี้ แรงหัวน้ำมาก่อนเลยน้ำเงินพึ่งหลวงเดิน แม่ต้นเกมต้นเกมนะ มาเลย ขยับเดิน
เหมือนกันนะ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับนี่แหละการฟิตซ้อมนี่สำคัญนะ
สำคัญมากที่สุด เลย พิชิตชัย ยุบหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่
ตีเข่าแทงซ้าย ฟันด้วยศอกมาเป็นชุดเหมือนกันเอา
ค้ำค้ำยันแล้วแทงโต้คืนโต้คืน
ต่างฝ่ายตั้งตีอ้าวเข่าเจอเข่าแล้วตอนนี้
ก้มก้ม พึ่งหลวงก้ม
รุ่นน้องยังเป็นฝ่ายขยับเดิน
โอ้แม่รับขวาก่อนผิดจังหวะครับ
ถ้าโดนอีกทีเดี๋ยวหยุดอีกต้องระวังด้วยนะครับ
ยกขาชักไม่ขึ้นแล้วพึ่งหลวง
แม่กระดูกสำคัญเลย เอาล่ะในช่วงวินาทีสำคัญนะ
ในช่วง ต้องเดินต่อครับปลายยกสี่

ถ้าไม่ออกโดนขวางพิชิตชัยก่อนเหนื่อยเลย
แข้งซ้ายเตะแม่นเหลือเกินนะพิชิตชัยนะ
แข้งขวา จับเค้นเน้นตีหน้าอยู่เหลือเกินนะ

โดนลูกนี้เข้าไปนี่ทะลุถึงปากซอยเลย

เดินช้าดิเดินช้าไปนิดนึงโดนเสียบ

ศอกซ้ายคอยฟันแต่ไม่ได้เนื้อไม่ได้เนื้อ

นี่ครับเสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่กระดูกมวยนี่สำคัญนะครับ
เริ่มโชว์แล้วตอนนี้พิชิตชัย
ตีตีลูกบวชต้องขยันให้มากกว่านี้
แม่แล้วดูลูกจับโอ้โหดูลูกจับพิชิตชัย
จับแล้วยัดไส้แต่ละเม็ดของพิชิตชัยมันเห็นจัดแจ้งนะ
ตัวเล็กตีตัวใหญ่ครับโก่งมาแหลมเฟี้ยวเลยแล้วแทงแหลมเข้าไป
ผิดจังหวะไปหมดครับแข้งซ้ายนี่ออกไม่ได้แล้ว

พิชิตชัยมวยจากโคราชปปฐมเดี๋ยวให้ขึ้นมัธยมแล้ว

เกี่ยวสวยครับลูกนี้
เดินเดินอย่างเดียวครับตอนนี้
เดินอย่างเดียวก็เสร็จโอ้จะมีหมัดซ้ายด้วยนะ
ยังมีหมัดยังมีเฮยังมีเฮยังมีเฮ
ยังมีเถียงยังมีเถียงอยู่ได้เถียงนิดนึง
วินาทีที่เหลือในตรงนี้ว่ายังไงอะไรจะเกิดขึ้น
ศอกไม่เห็นไม่จะไม่แจ้งแล้ว
เข้าไปผิดจังหวะนี่โดนโดน
พึ่งหลวง เอา แทง แทง เอาเอาเจอไปหลายดอกหลายเม็ดเอา เนี่ย โดน โกง แหลม เอ้ย นี่อ้าว อ้าว
เป็นเรื่องเหมือนกันนะ เป็นมวยที่กางเกงสีแดงไม่ค่อย
ภาพช้าครับของมวยคู่ที่สองยกที่สี่ที่ผ่านมา
ฝ่ายแดงนี่พิชิตชัยนี่มีทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกครบ เครื่องเลยครับ
ทำท่าจะสงครามจะสงบแล้ว
แต่ปลายยกมาฝ่ายน้ำเงินพึ่งหลวงนี่มา
มาแรงปลายดิ เออ กระทุ้งตีเข่า ห้าหกดอกติดเลย
อ้าว สถานการณ์นี่วุ่นวายไปแล้วนะ ในสนามมวยนะแฟนมวยนั่งไม่ติด ที่เลยวันนี้คึกคักมากๆทำให้มีการเจียวจ้าวขึ้นมาอีกทีครับ วุ่นวายแล้วครับครับ
เลยครับ อะส่วนแฟนมวยทางบ้าน สุดท้าย กลางยกสี่เสียงเจียวจ้าวทำหน้าจะหยุดพอปลายยกเจียวเล็กเจียวใหญ่นี่มาหมดเลย ไม่น่าเชื่อนะ ที่ยกนี้แหละครับคุณผู้ชม สามนาทีที่เหลือตรงนี้ใคร
ทำได้ดีเอาไปเลยชัยชนะ ต้องเดินครับเดินระวังแข้งซ้ายอย่างเดียวเลยครับ
น้ำเงินตอนนี้ ตัดละโอหมัดซ้าย เอาถ้ารับอย่างเดียว
เสียหายนะครับ ไม่ได้เลยนะครับพิชิตชัยต้องโต้ตลอดด้วย

ถ้าไม่ชนะนี่ซ้ำชั้นเลยนะ หายใจ

สอยดาวเข้าไปรัดในแล้วล้มไหม

ขยันตีเลยเจาะแจ๊ไปเรื่อยเลยนะพึ่งหลวงนะ

เชิงสู้ไม่ได้ครับเชิงไม่สน

แข้งซ้ายยังแข้งขวาเตะตีบขวา
พึ่งหลวงต้อง เดินต่อครับวางแข้งซ้าย พึ่งหลวง

กระดูกมวยประสบการณ์อยู่ที่ฝ่ายแดงความสดอยู่ที่น้ำเงิน
ชอบแบบไหนชอบเหมือนกรรมการหรือเปล่า

เข้าตำราที่ว่าเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
แข้งซ้ายเตะหมัดหมัดซ้ายนี่อันตรายเลยนะ
แล้วพับเตะแล้วคาของพิชิตชัยนี่ก็ทำได้ดีด้วย
ซ้ายต่อยซ้ายนี่ พึ่งหลวง
นี่ตรงนี้แล้วนะเป็นเรื่องเลยนะ
ซ้ายนี่เหวี่ยงเข้าไปทั้งแข้งเลยนะแข้งนี้

โอ้โห มา เดินต่อ

ขยับ ซ้าย ซ้าย ขวา ออก ลีลา เลย
ตรงหมัดซ้ายนี่แหละมันใช้การได้ดีเลยพึ่งหลวงนะ เตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยมันทำลาย

กันแบบนี้เล่นเอากรรมการในปวดเสียนเวียนเก้าเหมือนกันนะครับไม่รู้จะออกใครเลย กรรมการกินพาราเป็นกรรมเลยครับ ลีลาเลยตอนนี้ อาการ
มวยนะมันเสียอาการนะ อยู่ที่กรรมการนะอยู่ที่กรรมการนะอยู่ที่กรรมการ อาวุธอาวุธไม่เสียอยู่ที่สามคนเท่านั้นบนเวทีนี่ให้คะแนนอย่างเดียวนะให้คะแนนไม่ได้นะก็ห้ามได้อย่างซ้ายมาสวย นี่เจอเจอหมัดเจอแข้งนี่นี่นี่นี่เจอหมัดเจอแข้งมาชุดใหญ่แล้วตรงนี้นี่เป็นปัญหาเลยล่ะ

วินาทีที่เหลือตรงนี้นะครับตอนนี้
ความมั่นใจสูงเลยในช่วงปลายยก
แต่ว่าอยู่ที่กรรมการจะออกใครแล้วครับ

เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ต่างมั่นใจนะ อยู่ที่กรรมการครับ
อยู่ที่สามคนอยู่ที่คนสามคนพี่ป่า

ดูยากดูยากคู่นี้ เอา
ดูดูจากอาวุธนี่กางเกงสีแดงดีครับ
แต่อาการนี่กางเกงสีแดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เอาละครับคุณผู้ชมมันเบียดจริงๆ

หมดยกสุดท้ายให้คะแนนสามคนนะครับ
มีสินชัยจุลวงธนดลอยู่เบิร์น
แล้วก็สัญญารัฐนภัยวงศ์
อยู่ที่กรรมการจะออกใครนะครับ
เอาละครับมั่นใจทั้งสองฝ่าย
ถ้าอาวุธฝ่ายแดงครับแต่อาการก็ฝ่ายแดงเหมือนกัน
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำเงินได้ความสด
อยู่ที่กรรมการทั้งสามท่านครับกรรมการจากเวทีมวยราชดำเนิน
กรรมการชอบ ใคร ใครครับ ดูครับมันจะออกทางไหน
ชอบแบบไหนนู่น้ เขา ชอบความสดชอบความสด โอน้ำเงินครับน้ำเงินครับ
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นน้ำเงินครับชนะคะแนนพิชิตชัยปปฐมวัย
คู่นี้ชกกันสนุกเลยนะครับ สดอยู่ที่น้ำเงิน
เก๋าอยู่ที่แดนนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ